แม่ฮายอภพรเชฟบะนี่

จะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วง

เจาะแจ๊ริมจอ
เชฟบะตัดตระตัดตัดตัดคุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย
คุณพี่ค่ะเชฟบะมาจะยี่สิบปี
เพลงดีเพลงเก่งของแม่ฮายเขาล่ะค่ะ
งานไหนงานนั้นใครก็ให้ร้องเพลงนี้
แต่อ้าวนี่มันคุณเอมยูทูบเบอร์คนดังนี่นา
ชีก็ขอโคมแม่หายสู้ตายอยู่นะคะ

รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะน่า รักไหมพี่เชฟกระดึงโอ้โห จริงน่าดูน่าดีน่าดูน่าดีชี ตอ เชฟปะปะปะปะปะ โอ้
เลิศนะคะคุณน้อง
แต่เนี่ยเจ้าของเวทีมาทวงบันลัง
ระดับฮายอภพรสักอย่าง

สมกับเป็นตำนานเชฟบะตัวจริง
ถึงใครจะเต้นพริ้วแต่ก็ต้องขอยกนิ้วให้แม่ฮายนะคะ
คนนี้ตำนาน
จ๊ะริมจอ เชฟบะบะบะบะบะ โอ้ยพอแล้วโอ้โห ว่าเพื่อนจะไม่หยุดนะ